กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เตรียมที่จัดระเบียบชุมชนที่บุกรุกพื้นที่บริเวณริมคลอง

โดยพบว่ามีการบุกรุกพื้นที่มากที่สุด
บริเวณคลองลาดพร้าวและคลองเปรมประชากรครับ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เพื่อเป็นศูนย์บัญชาการขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาล
จัดระเบียบและแก้ไขปัญหาชุมชนแออัด
การสร้างที่อยู่อาศัยที่ลุกล้ำแนวลำคลองและทางระบายน้ำ
รวมถึงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของชาวบ้านริมคลอง
ตลอดจนการสนับสนุนการสร้างเขื่อนคอนกรีต
ป้องกันน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครนะครับ
คำจันทร์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลอง
ระบุว่าสถานการณ์การบุกรุกคลองในกรุงเทพมหานครนั้น
อยู่ในพื้นที่ เก้า สายคลองหลัก
รวมชุมชนบุกรุกพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันหกสิบ หลังคาเรือน
ในจำนวนนี้นะครับพื้นที่ที่ถูกบุกรุกมากที่สุด

จำนวน สี่พันสี่ร้อยแปด หลังคาเรือน
และคลองบางซื่อ เจ็ดร้อยยี่สิบหก หลังคาเรือน

มีพื้นที่เป้าหมายดำเนินงาน สอง พื้นที่สายคลอง
ก็คือคลองลาดพร้าวและคลองเปรมประชากร
รวมทั้งหมด ยี่สิบหก ชุมชน สามพันแปดร้อยสิบ ครัวเรือน
แบ่งเป็นคลองลาดพร้าว สิบเจ็ด ชุมชน
และคลองเปรมประชากร เก้า ชุมชน
ซึ่งที่ดินทั้งหมดเป็นพื้นที่ราชพัสดุกรมธนารักษ์นะครับ
โดยแผนการดำเนินงานพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลอง

ที่ลุกล้ำแนวลำคลองและทางระบายน้ำ
ในเขต ยี่สิบหก ชุมชน พื้นที่คลองลาดพร้าว

ว่าจะดำเนินการลื้อถอนพร้อมปลูกสร้างบ้านเรือนใหม่ให้แล้วเสร็จ

ส่งมอบพื้นที่ให้กับกรุงเทพมหานคร

เพื่อที่จะจัดสร้างขึ้นและป้องกันปัญหาน้ำท่วมต่อไปนะครับ